ท่านผู้ชมครับที่จันทบุรีนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นเนี่ยก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ถึงขั้นชักปืนจะมายิงคู่กรณี แม่โชคดีมากนะฮะ ค่ะ
คนที่กำลังจะถูกยิงเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งกระสุนด้าน
นี่ครับท่านผู้ชมครับใครเป็นใครนี่ฮะ
ทำชื่อไว้ให้หมดแล้วใครก่อเหตุใครแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ วงเอาไว้นี่เห็นไหมฮะมีปืนด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปในสื่อออนไลน์นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะเราตามหาจน
เจอนะครับวัยรุ่นสองคนในคลิปที่ถูกทำร้ายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สองคนนี้คือพีชอายุยี่สิบสี่กับตูนอายุเท่ากันที่ถูกทำร้ายนะฮะ
นี่ครับสองคนนี้นะครับอยู่ในคลิปนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบกุมภาพันธ์ประมาณ
สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่ม ที่ศูนย์การค้า เจ พี ถนนชวนชื่นตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
พีชกับตูนเนี่ยบอกว่าไปกับเพื่อนขี่จักรยานยนต์ไปซื้อของกันนะฮะที่ศูนย์การค้าตรงนี้นะฮะ
กลางวันนี่คือตรงนี้เลยฮะถนนชวนชื่นตรงนี้เป็นศูนย์การค้าด้วย
พอไปถึงตรงบริเวณแยกทางเข้าโต๊ะสนุกมีผู้ชายสองคนคนหนึ่งรูปร่างสูงนะ
แล้วก็ผอมสวมเสื้อแขนยาวสีแดงกางเกงยีนดำไว้ผมสกินเฮด
ในคลิปนี่แหละท่านดูไปนะฮะอีกคนนึงคนที่สองรูปร่างเตี้ยผอม
สวมหมวกสีน้ำตาลเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงยีนขาสั้นขี่จักรยานยนต์ฮอนด้า
กูปี้ไอสีชมพูมาตัดหน้าแล้วก็พูดจาให้ของลับอ่า
กับพีชบอกว่าก็ไม่ได้สนใจนะก็ขี่รถไปซื้อของตามปกติ ค่ะ
แต่พอไปถึงหน้าสถานอาบอบนวดแห่งหนึ่ง
วัยรุ่นสองคนนี้ได้ขี่จักรยานยนต์มาประกบอีกให้จอดข้างทาง
แล้วก็ลงมาจากรถตรงเข้ามาทำร้ายนะก็พยายามถามว่ามีอะไรมีอะไร
มาทำทำไม แต่สองคนนี้ไม่สนใจจะตอบคำถามเลย เออ ค่ะ
ตรงเข้ามาชกต่อยอย่างเดียวนะฮะก็พยายามป้องกันตัว
แล้วอยู่อยู่คู่กรณีคนนึงเนี่ยชักปืนออกมาจากเอว ค่ะ
มาจ่อยิงเขาด้วยนี่ฮะโชคดีมาก
คือกระสุนมันด้านคือปืนมันยิงไม่ออก ปืนมันด้านนะ ค่ะ อืม
แล้วมีพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นตะโกนตะโกนห้ามอ่า
พวกนี้มันก็เลยพากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เขาก็หาเรื่องพวกผมเลยครับ เขาก็พูดว่ามึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม
ครับแล้วเขาก็ผลักเพื่อนผมลงจากรถ
แล้วไอ้ตัวเล็กก็มาเตะผมไปทีนึง
แล้วเพื่อนผมก็ผลักไอ้ตัวเล็กล้มแล้วผมก็กำลังจะไปซ้ำ
แล้วคราวนี้มันก็ชักปืนออกมาแต่เพื่อนผมเห็นตอนนั้นผมไม่เห็น
ผมเลยกำลังจะต่อยเพื่อนมันไอ้ตัวเล็ก
แล้วคราวนี้ไอ้เสื้อแดงไอ้คนที่มีปืนนะฮะ
มันเห็นว่าเพื่อนมันกำลังโดนอยู่มันก็เลยมาดึงผม
เอาปืนทุบมาที่ตรงนี้ทีหนึ่งแล้วแล้วคราวนี้ผมผมเห็นปืนก็เลยหยุด
เลยให้ฝั่งฝั่งนั้นกระทืบได้ต่อยกัน ไปประมาณสามสี่ครั้ง
แล้วคราวนี้สักแป๊บเขาก็ชักปืนแล้วก็ยิง
แต่ยิงหลายรอบแล้วพี่ในคลิปมันไม่เห็น

แล้วคราวนี้มันก็มีจังหวะที่มันชักแล้วมันยิงขึ้นฟ้า
แล้วคราวนี้สักแป๊บ พอคนเริ่มมุงเยอะแล้วเขาก็แยกย้ายเลยพี่
เรายืนยันได้เลยว่าเราไม่รู้จักสองคนนั้นเลย

ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะครับ ค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองจันทบุรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนค่ะจับคนก่อเหตุในคลิปทั้งสองคนได้แล้ว
ขออนุญาตไม่เรียกว่าวัยรุ่นแล้วนะคะเพราะว่าอายุก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะ

นายพิริยพงศ์โพธิเจริญนะคะหรือว่านายมาร์คอายุยี่สิบเอ็ดปี
ของกลางด้วยเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดสองกระบอก

อีกห้าสิบห้านัด เยอะมากคุณสะสมไปทำอะไรคะเนี่ย
นัดค่ะไปจับได้ที่บ้านพักที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงค่ะในกรอบกริจเนียนไทยสงฆ์ชื่อในอาร์ต

เหมือนกันนะเราน่ะเออเนี่ยค่ะสองคนไม่ได้ดูแลกันเลยนะ
อายุต่างกันเป็นพี่เป็นน้องกันก็ไม่ได้ช่วยบอกกันเลยว่าอะไรควรไม่ควร
คนนี้นะคะไปจับได้ไปจับในอาร์ตได้ที่ตลาดโต้รุ่งกลางเมืองจันทบุรี
ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาพาอาวุธปืนมีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกให้ได้นะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าอะไรรู้ไหมคะ พวกผมอะเคยติดคุกมาแล้ว มันห้าว พกปืนติดตัวไว้เพื่อขู่เท่านั้นแหละ งงไหมถ้างงไปฟังค่ะ ทำไมฮะ เอาแล้วยังไง อ่า
ก็เหมือนเขาเหม็นกันนะครับ พอไปถึงปุ๊บพอเหมือนเขาเหม็นกันแล้วถามเขาไปแล้วมาเขาลงจอดรถมาก็ต่อยกันเลย บอลมันยิงลูกอะไร ลูกอะไร เพราะเราเราจะปักปืนออกมาจะยิงเขาไหม วันนั้น โอ้ยมันต่อยกันเกือบเสร็จแล้วแล้วมัน ต่อยพี่ผมไงผมบอกพี่

คือคนที่เคยติดคุกเคยต้องโทษออกมากลับตัวเป็นคนดีเยอะแยะ
ที่กล้าที่ห้าวเพราะมีปืนลองไม่มีปืนเนี่ย
ไอ้สองคนนี้จะไปกล้าต่อยตีอะไรกับเขาขนาดนี้ไหมใช่ไหมฮะ